คุณผู้ชมครับทหารตำรวจรวมทั้งข้าราชการในพื้นที่สามจังหวัดชะแดนภาคใต้
ร่วมกันอุปสมบทหมู่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ รูปครับ
เพื่อถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
เพราะว่าทหารตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่สามจังหวัดชะแดนภาคใต้
บอกว่าขณะที่ปฏิบัติหน้าที่
จะมีพระบรมชายลักษณ์ของในหลวงราชการที่เก้าติดตัวตลอดนะครับ
ตั้งใจจะอุปสมบทหมู่เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล
ติดตามพร้อมกันกับรายงานของคุณอารยาโภจาครับ

ภายในพระอุโบสถวัดศรีมหาโพ
อำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานี
เป็นส่วนหนึ่งของพระภิกษุที่เพิ่งอุปสมบทเมื่อวานนี้

แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
เพื่อเป็นการบำเพ็ญกุศลปัญญาสัมวานห้าสิบวัน

โดยทุกรูปต่างน้อมกายใจตั้งจิตอธิษฐาน
น้อมนำกุศลผลบุญที่ได้ตั้งใจสร้างถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
พระครูโสพิษโพธิคุณเจ้าอาวาสวัดศรีมหาโพบอกว่า
นับเป็นมหากุศลอันยิ่งใหญ่ที่ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
จะร่วมมือร่วมใจเป็นหนึ่งเดียวเพื่อน้อมถวายกุศล
โดยเชื่อว่าพลังและบุญกุศลจากการอุปสมบทในครั้งนี้
น้อมนำในหลวงราชการที่เก้าสู่สวรรค์ชั้นดุสิต
พุทธก็ถือว่าเป็นการที่ทำสิ่งสูงสุด
ให้แก่ผู้ที่มีบุญคุณต่อตนเอง
โดยเฉพาะพระพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ถือว่าเป็นผู้ที่คุ้นคุณต่อคนทั้งประเทศ
คนทั้งประเทศผู้ที่ทำบุญส่วนไอ้ที่บวชอุทิศให้นี้ก็ก็คือเป็นความเสียสละสิ่งที่เขาทำได้สิ่งแล้วก็
พระจำนวนหนึ่งร้อยสี่สิบสี่รูปที่อุปสมบทเมื่อวานนี้ตั้งใจเข้าอุปสมบทหมู่
โดยได้กระทำพิธีร่วมกันณวัดปัตตานีนรสโมสรอำเภอเมืองปัตตานีจังหวัดปัตตานี
จากนั้นแยกย้ายไปประจำวัดต่างในลักษณะสี่มุมเมือง
เพื่อปฏิบัติธรรมและประกอบศาสนกิจ
อาสาสมัครทหารพรานสมพรคงสมุทร
พลทหารปืนเล็กจากกรมทหารพรานที่ สี่สิบสาม
หนึ่งในทหารที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
บอกว่าก่อนที่จะเข้าร่วมอุปสมบทในระหว่างการปฏิบัติหน้าที่ทุกครั้ง
จะพกพระบรมชายาลักษณ์ในหลวงราชการที่เก้า
เพื่อคุ้มครองในทุกครั้งที่ออกปฏิบัติภารกิจ
จึงทำให้ปลอดภัยทุกครั้งและมีขวัญกำลังใจที่ดี
ในครั้งนี้จึงถือเป็นการสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทยและในฐานะที่ทรงเป็นจอมทัพไทย
จึงถือโอกาสในครั้งนี้ตอบแทนพระมหากรุณาธิคุณ
ที่ทรงมีอย่างล้นพ้น เป็นทหารอยู่ปัตตานีครับ
เป็นโอกาสที่ดีครับที่ได้บวช มีตอนออกปฏิบัติงานนะครับ
ก็จะใส่รูปมีรูปเหรียญของท่านใส่ในกระเป๋าตลอด
เวลาปฏิบัติงาน ครั้งนี้ได้ปุ๊บก็มีโอกาสก็เลยบวชทดแทนครับ
การอุปสมบทในครั้งนี้มีระยะเวลาตั้งแต่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน
ถึง หก ธันวาคม โดยพระทุกรูปจะปฏิบัติศาสนกิจ
ตามหลักพระพุทธศาสนาและจะร่วมกันสวดบำเพ็ญกุศล
ในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้ ซึ่งเป็นการบำเพ็ญกุศลปัญญาสัมวาน ห้าสิบ วัน
และร่วมเจริญสติ สวดมนต์ภาวนา น้อมจิตอันเป็นกุศลให้เป็นหนึ่งเดียว
ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ล้นเกล้าล้นกระหม่อมของปวงชนชาวไทยที่ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ
แก่ประเทศไทยมายาวนานกว่า เจ็ดสิบ ปี และทรงมีพระเมตตาแก่ประชาชนทุกหมู่เหล่า
โดยเฉพาะในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
อริยโภจา ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน